เราจะเห็นการมาบริจาคขอเงินช่วยเหลือ

ปุ๊กมีลูกสองคนน้องอมยิ้มน้องอิ่มบุญ

ทีนี้พอมาขอความช่วยเหลือ

คดีนี้แม่ปุ๊กเอาน้ำยาล้างห้องน้ำผสมอาหารให้ลูกกิน

แล้วล่าสุดค่ะทางศาลเนี่ยตัดสินประหารชีวิตแม่ปุ๊กแล้วนะคะเนี่ย
เป็นเหตุการณ์ที่เชื่อว่าหลายคนผ่านตาข่าวนี้ค่ะ

ตอนนั้นพีคมากจริงผมจำได้อ่านข่าวอยู่ผมว่าหลายสัปดาห์น่ะ
ใช่แล้วคือพอคนเห็นภาพน้องอมยิ้มเด็กหญิงวัยสามขวบ
หน้าบวมคอบวมอาเจียนสงสาร
นี่ค่ะแม่ปุ๊กเนี่ยเอาไปโพสต์แล้วก็บอกว่าลูกป่วยด้วยโรคประหลาด
ต้องใช้เงินค่ารักษาเยอะนะแล้วก็มีการขายของเปิดรับบริจาค
แต่ท้ายที่สุดน้องอมยิ้มมาเสียชีวิตปีหกสอง
น้องชายของน้องอมยิ้มคือน้องอิ่มบุญแม่ก็โพสต์บอกว่าอาการคล้ายพี่สาวเลย
แล้วก็ขายของเปิดรับบริจาคเหมือนกันแต่ไอ้รอบนี้ที่เรื่องมาแดงอะ
เพราะว่าแม่ไม่ส่งของให้ทีนี้มันก็เลยกลายมาเป็นคดีช่อโกง
แล้วก็ไปสืบค้นความจริงจนรู้ว่าอมยิ้มและอิ่มบุญที่ป่วยเนี่ย
แม่เอาน้ำยาล้างห้องน้ำผสมในข้าวให้ลูกกินต่อเนื่อง
แล้วแผลนะเป็นแผลที่ทางเดินอาหารความดันโลหิตสูงรุนแรงอาเจียนออกมา
แม่ก็ถ่ายรูปลูกไปโพสต์ไปโพสต์เพื่อเรียกรับเงินบริจาค
ทีนี้ล่าสุดค่ะทางสารอาญารัชดาเนี่ย
มีคำพิพากษาออกมาแล้วเมื่อวานนี้นะคะ
ว่าให้แม่ปุ๊กหรือว่านางสาวนิษฐาวงวานเนี่ยนะมีความผิด
ข้อหาค้ามนุษย์พยายามฆ่าผู้อื่นทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ช่อกงแล้วก็นำข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ชักจูงใช้เด็กเป็นเครื่องมือในการขอทาน
ซึ่งพฤติการต่างเหล่านี้ค่ะถือว่าเป็นความชั่วร้าย
มีพยานหลักฐานชัดเจนแม้ว่าแม่ปุ๊กจะสารภาพ
แต่ก็สารภาพเพราะว่าจำนวนต่อหลักฐานไง
ทีนี้พอรวมโทษทุกกระทงเนี่ยศาลก็เลยตัดสินให้ลงโทษประหารชีวิตนะคะ ครับ